หนึ่งเขาเพิ่งออกกะทำงานก็ขับรถจะกลับบ้านนะฮะสุดท้ายเนี่ยไปชนท้ายรถพ่วงนะฮะแล้วโชคร้ายมาก
เห็นไหมฮะ คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาในการดับเพลิงกันอยู่พอสมควรนะครับ
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเพราะว่าคนขับเสียชีวิตอยู่ในรถนะฮะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ถนนบางขโมดบ้านครัว
ที่กมเก้าในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็มาฉีดน้ำในการดับเพลิงอยู่ยี่สิบนาที
สุดท้ายเนี่ยรถเก่งคันนี้นี่วอดหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
ในรถคนขับนี่เสียชีวิตอยู่นะครับ
ชื่อนายนัทธพงศ์เพชรรัฐอายุสามสิบสี่ปี
ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองแคร์สระบุรี
เพื่อนบอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเพิ่งออกกะ
เมื่อคืนนี้ก็ขับรถกลับบ้าน
แล้วตรงจุดเกิดเหตุห่างไปสักร้อยเมตร
มีรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่คันหนึ่งสภาพเนี่ย
ด้านท้ายรถฝั่งซ้ายเนี่ยพังเสียหายอยู่

คือทางคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยบอกว่าเขาขับรถมาจากสระบุรี
มุ่งหน้าจะไปอายุทยาอันนี้ด้านหน้ารถนะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนท้ายตัวพ่วงเขา
แล้วไฟเนี่ยลุกไหม้เลยเขาก็ขับรถเข้าชิดซ้ายไว้ก่อน
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ ส่วนนี้คือด้านท้ายตัวพ่วง
เขาบอกว่าเนี่ยพุ่งมาตู้มแล้วไฟเนี่ยลุกท่วมรถเก๋งเลย
เรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยดับเพลิงก็ช่วยคนขับไม่ทันแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวคงต้องไล่ตรวจสอบต่อไปนะฮะ
หาภาพจากกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องหน้ารถกล้องหลังรถของคันที่ผ่านไปผ่านมาว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบไหนยังไงเกิดขึ้น
แต่เอาเป็นว่ามีเสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะเหตุการณ์นี้ ค่ะเหตุการณ์นี้